ส่วนความพร้อมศึกไทยลีกครับนัดที่ยี่สิบสอง
เจอกับการท่าเรือรองจ่าฝูงสี่สิบเอ็ดแต้ม
มาริโอยูรอฟสกี้นะครับก็บอกว่าศักยภาพทีมเป็นรองท่าเรือ

แล้วก็ไม่สนอันดับในตารางคะแนนตอนนี้ส่วนความพร้อมเนี่ยรอเช็คนะครับ
ตรีพันธ์ก็บอกว่าทีมต้องการเก็บสามแต้มเพื่อเป็นจุดเปลี่ยนของทีมให้ได้
แล้วก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับทีมในเกมนี้ด้วย
ส่วนอนาคตในการทำทีมไม่ได้กังวลขอโฟกัสทำผลงานให้ดีที่สุดกับทีมเท่านั้น
แล้วก็ไม่อยากให้บุรีรัมย์นะครับที่อยู่ที่สามเนี่ยตอนนี้ตามหลังสามคะแนนไล่มาทันครับ